เป็นเรื่องของลูกผู้ชายที่เขาบอกว่านัดเคลียร์ใจกัน
คำว่าเคลียร์ใจนี่ใจไม่ดีทุกทีเลยพี่อุ๋ย

เคลียร์ใจกันทีไรกลัวมันจะตีกันไง
แต่เหตุการณ์นี้เขาบอกอุ๊ยไม่พี่ลูกผู้ชายจริง
เคลียร์ใจกันแบบใส่กันตัวต่อตัวตัวต่อตัว
พอใส่กันตัวต่อตัวจบแล้วเนี่ยคือจบเลยนะ
กลายเป็นแบบเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะ
เอาไปดูเหตุการณ์นะคะ

แออัดก็มึนกันมึนทั้งสองฝ่ายล่ะ ไล่แขน
นี่ค่ะพี่อุ๋ยว่ายังไงคะคุณผู้ชมค่ะ
ผมว่าดูเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะต่อยกันเท่าไห

เพื่อนล้อมรอบห้ามเข้าไปช่วย
ทำได้แค่ส่งเสียงเชียร์
มีเวลาให้สามนาทีจบคือจบ
แล้วดูเลยใครแพ้ใครชนะแล้วจบตรงนี้นะ
เขาบอกเนี่ยไงแมนแบบลูกผู้ชาย
ต่อยกันไปต่อยกันมาเหมือนไม่ค่อยอยากจะต่อย
แล้วเขามีแฮชแท็กว่าวัยรุ่นพลังใบ

คือล่าสุดวันนี้ค่ะทีมข่าวก็สอบถามไปที่
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะคะอายุประมาณยี่สิบห้านะคะ
เขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้มีเรื่องกันกับรุ่นพี่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ต่อยกันที่หน้าห้องน้ำในวัด
ที่เขามีการจัดงานบุญเดือนสามภายในชุมชนบ้านแจ้ง
ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
จากนั้นก็เลยนัดเคลียร์ใจกันในจุดเกิดเหตุในคลิปนี้ค่ะ
คือมีเรื่องกันมาก่อนก็เลยอยากจะเคลียร์กัน
ก็เลยเคลียร์กันแบบตัวต่อตัวดีกว่าไม่ตะลุมบอลไม่อะไร
เขาบอกว่ามีเวลาให้คือเป็นสามยกนะคะ
ยกละสองนาทีเขาบอกแบบนี้นะคะ
กันเสร็จแล้วก็แยกย้ายเลยไม่แจ้งความด้วย
ก็ตกลงกันไว้แบบนี้แล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม